แล้วคุณต้องให้เกียรติคนดูนะครับ

คุณนี่มันเป็นคนเลวที่สุดเลยคุณเป็นคนบอกเองและ
ค่ะขอดูเองคุณนี่เป็นคนเลวที่สุดเลย โอ้โหไม่ นรก
แต่พี่ดูดิดูดวงมันดิ

ข่าวอะ พี่เชิญครับ

ดวงแบบดาวโจรคุ้มครองเขาอยู่ อยากตบจริงๆเลย เขาไม่ใช่คนธรรมดา เอาเรื่องเป้ย
วาดก่อนได้ป่ะ เรื่องเป้ยปาน เชิญค่ะ

อนไม่หลับกันเลยทีเดียว เมื่อคุณเป้ยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รู้แล้ว

จะทำอีกสองเดือนเนี่ยก็

เขาก็ได้โพสต์นะฮะแชทหลุด

แกรมของตัวเองโดยในแชทอัน

นองกล่าวตักเตือนว่าไม่

วของฉันโอเคพร้อมกันนี้เนี่ยนะเป้ยเนี่ย

ว่าอย่างนี้ค่ะน้องคะ
ที่กำลังจะคลอดลูกเดือนหน้า ถ้าน้องบอก
ว่าชื่นชอบพี่จริงอย่าทำ

ณนี้ เนื้อหาคือเนื้อหาคือ
อย่างนี้เมื่อเรื่องราวดังกล่าวนี้

นะก่อนเหตุการณ์ปีแตกอันนี้นะเธอ

ไมโครโฟนของโน้ตอุดมแต้

เกิดขึ้นจนกลายเป็นประเด็นดราม่ากันไปด้วย
อันนี้นะคะอันนี้ดิฉันก็อยู่ในอยู่ในอยู่ในโชว์อันนี้พอดีเลยค่ะ

ก็เขาเตรียมพร้อมแหมเธอ
เวลาผู้หญิงเนี่ยมันจะโดนขอผู้ชายขอแต่งงานเนี่ย
มันรู้มันมีฟิลลิ่งที่ไม่เคย
ลุงพลก็ไม่ใส่ชุดขาว
ต่อต่อเอาเรื่องเป้ยก่อนโอเค

เป้ยกับสามีเนี่ยยังมีสีหน้าที่อิ่มเอม
แล้วก็มีความสุขอยู่ในการร่วมที่เป็นสักขีพยานกับคู่รักคู่นี้นะ
ซึ่งพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโออย่างสนุกสนานด้วย

เรื่องราวก็คือว่าสามีกับ
เขารู้ว่าสามีเขาไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นโอเคไหม
โดยการที่มันเหมือนกับมีใครสองคนมาพูดกันใช่ไหม

เอาอีกแล้ว โยนมา นี่อีกแล้ว จริงๆ ก็ต้อง ให้หนุ่มเนี่ยนะเป็น
คนที่แบบ ฮะ

ไอ้หนุ่มไม่ยุ่งนี่หนุ่มยุ่งทุกเรื่อง
สีแดงน่ะไม่ใช่เป้ยพูดกับผู้หญิง เดี๋ยวอ่านให้ฟัง

เขาเขียนว่าข้างบนนี้นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขียว

บาปนะคะน้องไม่คุ้มหรอกค่ะ

ที่เขาเป็นคนที่คนในสังคมรู้จักเนี่ย

สังคมรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ

พูดกับเด็กที่ว่าเป็นกิ๊กของสามีคุณเป้ย
หลังจากนั้นน้องกิ๊กคนนี้ก็ตอบกลับมาบอกว่า
พี่เป้ยมันไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วหนูก็จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ใช่นี่นะฮะ
อย่างนี้ เป้ยแคปมา เป้ยเขาถึงได้เขียนมาบอกน้องคะ

ลูกเดือนหน้านะถ้าน้องชื่นชอบพี่ก็อย่าทำกับพี่แบบนี้
ประมาณ นี่ไง โอ้โห แต่ผมบอกอย่างเดียวว่าอันนี้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่ามันคือเกิดอะไรขึ้น
ว่ามันเกิดอะไรยังไงผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าไอ้ที่คุยกันเมื่อกี้เนี้ย
ผมว่าไอ้ลายเขาเรียกอะไรวะคำพูดสำนวนต่างนานา
ผมว่าผมรู้จักคนคนนี้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ไปคุยกับน้อง
กัน ทีนี้เรื่องเรื่องมันเรื่องมันใหญ่ หนิงปณิตาแสดงตัวด่วน อยากรู้ว่าอันเนี้ยเรื่องมันใหญ่
ก็ไม่ทำแล้วนางว่าหนูจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกอันนี้เชื่อได้ไหม

เดี๋ยวก่อนเธอหมายถึงว่านิงปณิตาพูดกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ?
ผมเชื่อว่าสำนวนนี้น่าจะเป็นหนิงพิมพ์คุยกับน้องคนนี้

แต่ว่าเท่าที่ผมรู้จักกับหนิงมานานมากเนี่ยผมว่าหนิงก็เป็นคนที่มีสำนวนแบบนี้
น่าจะเป็นไปได้ที่หนิงน่าจะเป็นคนคุยหรือเปล่า
อันนี้ช่วยให้คุณหนิงวนิตาแสดงตัวหน่อยนะครับ
ถ้าฟังอยู่ก็ช่วยติดต่อกลับมาบอกสักนิดนึงอะไรอย่าง

อันนี้คือที่มาของแชทหลุด อ่านะฮะ
ก็มีเหล่าดาราทั้งหลายก็ไปให้กำลังใจคุณเป้ย
ที่เห็นเมื่อกี้มีกะละแม มะตูมกุ๊บกิ๊บ

คนแรกเลยอะ บีน้ำทิพย์ เอพรทิพย์แพทย์นภพา
เนยโชติการิเดียหนิงปณิตานะครับ
นิงปณิตานะฮะ
กระแต เมพิชชนาธิ์คริสหอวังกุ๊บกิ๊บ เมพิ
นินา นะฮะเจี๊ยบพิจิตรา นิน่า

กระมงกระแมมาหมดดีเจมะตูม
ก่อนมะตูมนั่นใครอะลูกอะไรอะ อ๋ออุ้มลักษณา ลักษณาอุ้ม อุ้มลักษณา อุ้มลักษณา ได้ข่าว

ใช่ป่ะก็ต้องอย่างนั้นอะก็ต้องคงอย่างนั้น
ใช่ไหมมีคนเข้าไปด่าแบบโลกแตก

พี่ก็ไม่ลามนะพี่ไม่ได้ตามใครเลยชีวิตเนี่ย
เออไม่เหมือนที่นี่

ราม่าคุณม้าอยู่ในเหตุการณ์
ก็คืองานเนี่ยนะฮะที่งานเดี่ยวไมโครโฟน
ปรากฏว่านะครับวันนั้นเนี่ยคุณพลอยพงรตรีเจริญหรือว่าพลอยเดอะกิ๊ก

พอยเดอะกิ๊กคือ เดอะกิ๊กมันมาจากอะไรอะคะ?
ดาราเล่นหนังเรื่องอ๋อเดอะกิ๊ก
คือแฟนเขาเนี่ยไปคุกข่าวขอแต่งงานปรากฏว่าคนด่าไง
คนด่าตรงที่ว่าบอกว่าเอ๊ะ
มาทำแบบนี้ได้ยังไงเขาเสียเงินไปดูเดี่ยวไมโครโฟน
ไม่ได้มาขอเงินขอดูคู่นี้ขอแต่งงาน
บางคนก็บอกว่าทางนี้ไร้การะเทศะนะครับ
ส่วนบางคนก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการเบียดเบียนเวลาแต่อย่างใด
เพราะการขอแต่งงานเนี่ยก็ไม่ได้กินเวลาอะไรนานนักหนาเท่าไ
นะฮะแต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เหมาะสม
ขัดเวลาในการรับชมก็ว่ากันไป
แล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าคนไม่ชอบก็เยอะ

ฉันอยู่ในเหตุการณ์ อะฟังนะเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ โอ้นี่ไง
โน้ตเนี่ยเขาก็พูดพูดวันนั้นนะพูดเรื่องเรื่องของของเขาของตัวเขาว่าจะแต่งงาน
มันโยงมานะจนกระทั่งเขาบอกว่าเขาไม่เคยลงมาพูดคุยกับ
กับคนดูเลยนะครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาขอที่จะลงมาพูดคุยด้วย
พอเขาลงมาพูดคุยก็ไปทักทายเปิ้ลนาคอนก่อนเพราะนั่งกันอยู่ใกล้แถวนั้นใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยมีคนนะครับมาขอผม
ซึ่งแบบว่าขอร้องผมเนี่ย ว่าอยากที่จะมาแบบว่าบอกความความในใจอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ในงานของผมอันนี้ซึ่งผมก็ยินดีครับเพราะเป็นเรื่องที่ยินดี
เขาบอกเชิญครับแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือลุกขึ้นแล้วก็พูดกล่าวบอกว่า
รู้จักกันมาหกปีแล้วมันก็คงจะแบบว่าความรักเนี่ย
พี่พูดเหมือนพี่เป็นผู้หญิงคนนั้นเลยนะเนี่ย รายละเอียดแน่นเปี้ยเลย
ก็กูเป็นผู้สื่อ เออเออโอเคโอเคเชิญต่อเรื่องไงต่อ
ก็ลุกขึ้นมาแบบกอดกันอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็
มันเหมือนกับเป็นที่นั่งวีไอพี โนที่นั่งตรงนั้นเนี่ยนะ
นะคะก็คือที่นั่งของสปอนเซอร์ โอเคไหมซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับเถ้าแก่น้อย แค่นั้นเองเป็นสปอนเซอร์หลัก ก็จบ แค่นี้ อ่า ดูดูแชทดูแชทที่วิจารณ์
ที่เม้นต์เมื่อกี้ ภาพต่อไป คือคือเครื่องอะไรเขาอยากรู้ว่าเครื่องอะไรกัน โรแมนติกอะทำไมต้องต้องในงานเดี่ยว ไปดู นะครับ ไม่ก็หมั่นไส้เปล่าวะ

เหมือนเวลาไปดูหนังหนังเล่นไปกลางเรื่อง
พระเอกนางเอกหมายถึงว่า คือแบบกำลังดูอยู่แล้วจบแต่เขาแต่นี่ไม่ใช่หนังไงเขาไม่ได้ทำ มันก็เป็นวาไรตี้ คุณโน้ตเขาก็ขอใช่ไหม

ชมเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องจะน่าชื่นชมถึงจะขออนุญาตแล้วแต่คนอนุญาตก็คนดูกาลเทศะใน
มันไม่ใช่ประเพณีของคนไทย

คุณรู้ไหมว่าฝรั่งเวลาเขาขอแต่งงานกันเนี่ย

เขารู้สึกเป็นความแบบยินดีกันวินาศ

ตบมือกันแบบโอ้โหยินดีมาก

ภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่ามารบกวนอย่างนี้
Interrupt เราเนี่ยนะสักประมาณกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะ

มันก็มีเมื่อกี้ที่อ่านแว๊บก็คือ

ให้ขอแต่งงานในงานนี้ได้ไหม
ไม่ได้เพราะอะไรเพราะในกรในคอในคอใน

รู้ตัวมาก่อนใช่ไหมใส่ชุดขาวให้มาบอก นี่ลูกสาวฉันเนี่ย มันใส่ชุดขาวทุกวันเลย ใคร
มันมีฟิลลิ่งรู้เลยว่ามันต้องขอแน่เลยวันใดวันหนึ่งฉันต้องสวยตลอดเวลา
เพราะว่าสมัยนี้มันมีอย่างนี้มันมีอย่างนี้
ตลอดไม่ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้ามีคนชุดขาวมาเดี๋ยวดูคนชุดขาวช่วงหน้าดีกว่า แต่งงานเดี๋ยวช่วงหน้ามาดู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้โห อีกไหม สาวกว่านี้มีอีกไหมเดี๋ยวมา มาดูเรื่อง ตัวเลข ท่านผู้ชมเตรียมกระดาษไว้จดเลยด้วย ทำไมไม่ใส่วิกมาด้วยไม่รู้ เอา